ลับมาดูข่าวการเมืองกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ช่วงนี้เนี่ยเหล่าบรรดาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของแต่ละพรรค
ลงพื้นที่โอ้โหไปกันทั่วเลย
มาขอเริ่มกันที่คนแรกกับบิ๊กป้อมก่อนก็แล้วกันค่ะ

ลมเย็นเลยเนี่ยลมเย็นลมตีเลย
วันนี้นำทีมขึ้นรถไฟขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามห้า
กรุงเทพอุบลราชธานี
ไปจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ
จะไปไหนไปปราศัยนะคะที่โคราชนั่นแหละค่ะ
บอกว่าอูเนี่ยนะเป็นการนั่งรถไฟในรอบสี่สิบห้าสิบปีเลย

และเดี๋ยวจะเอาไปพัฒนาแล้วก็สร้างงาน
จะได้ไม่ต้องไปทำงานนอกพื้นที่
ที่ผ่านมาในพื้นที่ภาคอีสานไม่แล้ง
เพราะว่ามีการแก้ปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำให้เรียบร้อยแล้ว
สิบเปอร์เซ็นต์แต่ขนาดหน้าแล้งเนี่ยนะครับ แล้วผมทำมาสามสี่ปีนี่แล้วไม่มีแล้งทุกวัน
ไม่เคยประกาศเป็นภัยแล้งแบบที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเลย
หน่วยงานของผมเนี่ย
ผมผมเป็นคนทำอะผมทำ
คุณทำในนามของรัฐบาลอะ
ทีนี้จากนั้นค่ะพอรถไฟไปถึงสถานีปากช่อง
ก็มีเหล่าบรรดาประชาชนแฟนคลับของลุงป้อมมาเต็มเลยดูสิ
นี่แหละค่ะโอ้มามอบดอกไม้
มายืนเชียร์ตะโกนเชียร์ลุงป้อมใหญ่เลยค่ะ
รอต้อนรับนะคะตรงนั้นใช้เวลาสักประมาณสิบนาที
ก่อนที่ท่านจะขึ้นรถไฟเดินทางต่อไปที่โคราช

แล้วก็นี่แหละค่ะบรรยากาศ
สลับไปดูต่อที่เพื่อไทยบ้างกันแล้วกันนะฮะ
มาดูเพื่อไทยกันหน่อยครับวันนี้ลุกหนักพื้นที่อีสานครับ
โอ้โหมาลัยล้นคอคุณเศรษฐา
วันนี้คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยครับ

บอกว่าปัญหาปากท้องที่ยอมรับไม่ได้

รวมไปถึงเรื่องค่าน้ำค่าไฟและน้ำมันแพงด้วยครับ

ทำไมเขาต้องบอกว่าถ้าเขาได้เป็นรัฐบาลอีก

ทำไมเขาไม่ทำเลยครับ
มาบอกว่าถ้าเลือกเข้ามาค่าไฟจะถูกค่าน้ำมันจะถูก

วันนี้ถึงเวลาแล้วครับ

แสดงว่าช่วงแปดปีที่ผ่านมาเขาทำไม่ได้ครับ
เขาไม่มีความสามารถในการบริหารจัดการ
เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่พรรคเพื่อไทย

ฉาฉานมั่นใจนะครับคุณเศรษฐานะครับ
ก็น่าจะเจนเวทีมากขึ้นและเวทีนี้จัดขึ้นที่เพชรบูรณ์

คุณนัทธวุฒิใส่เกลือครับผอครอบครัวเพื่อไทย
ขึ้นปลาใสต่อครับจะทวงคืนพื้นที่เพชรบูรณ์
เพราะ แปด ปีที่ผ่านมาไม่ได้พัฒนาเลย
รวมทั้งยกเลิกการบังคับเกณฑ์ทหาร

นี่นะฮะดังนั้นลองฟังเพิ่มเติมครับ
ที่สำคัญหัวหน้าผอครอบครัวเพื่อไทย

รัฐประหารได้อีกนะฮะหลังการปราศัยเสร็จสิ้นครับนายเศรษ
ฐาย้ำชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐและรวมไทยส
ชาติ นี่คือมติของพรรคนะฮะฟังเพิ่ม
เติมครับ ผมพูดตลอดนะครับ
ไม่ได้ผมไม่ได้ย้อนแย้งหรือว่าชาญผมบอกว่า
เราจะตัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวมาโดยตลอดนะครับ
แล้วก็ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้
อาจจะไปร่วมกับพรรคใดที่มีจุดยืนจุดเดียวกันนะครับแต่ณวันนี้
วันนี้เราเดินหน้าเต็มที่ เผยแพร่นโยบายให้พี่น้องประชาชน
นะครับเพื่อเป็นรัฐบาลเดียว
นอกจากนี้ยังตอบคำถามต่อด้วยนะฮะกรณีที่พลเอกประยุทธ์
นายกรัฐมนตรีจะขออนุญาตกกตอนุมัติงบกลาง
แก้ปัญหาค่าไฟแพงแล้วมันบังเอิญช่วงนี้ช่วงหาเสียงนะฮะ
นายเศรษฐาบอกว่าให้ประชาชนตัดสินใจก็แล้วกัน
สิ่งนี้เหมาะสมหรือไม่ครับ นะครับเราเองเราก็ผมว่าเรื่องความสง่าผมว่าเรื่องความสง่างามในสังคมไทยก็ต้องมีอยู่บ้างนะครับพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเรื่องค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าพลังงานมานานแล้ว นะครับท่านเองท่านก็อยู่รัฐบาลมานานแล้ว นะครับผมว่าพี่น้องตัดสินใจกันได้ว่าอะไรเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสมนะครับ อย่างที่ผมเคยเรียนนะผมไม่อยากไปไปวิพากษ์วิจารณ์นโยบายหรือว่าวิธีการทำงานของพรรคอื่นเรามีวิธีการทำงานของเราเดินไปข้างหน้าครับเรา
แย้งกับส่วนตัวผมผมไม่ขัดแย้งกับพลประยุทธ์นะครับ เรามีจุดยืนของเราชัดเจนเราจะขยัดเราจะขจัดความยากจน ความไม่เสมอภาคความเท่าเทียม เอาจริงๆเนี่ยมีคนแอบไปถามนะคะบิ๊กป้อมเหมือนกันนะ
ตอนที่ท่านนั่งอยู่บนรถไฟว่าคุณเศรษฐาพูดแบบนี้
ว่าจะไม่จับมือเนี่ยท่านบิ๊กป้อมยังบอกเลย
ผมก็ไม่ได้บอกเหมือนกันว่าผมจะจับมือกับใคร

ทีนี้คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องของการปราศัยหน่อยก็แล้วกันนะคะ

โอ้ที่น่าสนใจเนี่ยนะคะคือจัดขึ้นที่กรุงเทพ

เพราะอะไรช่วงหัวค่ำพรรคก้าวไกลนี่แหละค่ะ
มาเปิดเวทีปราศัยอยู่ตรงนั้นนะคะ
ในชื่อว่าทัพใหญ่ก้าวไกลปราศัยโค้งสุดท้าย

ก็เลขาธิการคณะก้าวหน้าขึ้นเวทีด้วยนะคะ

จะต้องไม่นำประเทศกลับไปเป็นแบบปี สองพันห้า
ที่นโยบาย เศรษฐกิจ นั้นนำ ไปสู่การส่ง สวยให้กลุ่ม ทุนใหญ่เวลา มนุษย์แต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะครับ
นักการเมืองสวามิภักดิ์กับชนชั้นนำ

เปลี่ยนโครงสร้างทางการเมืองเศรษฐกิจสังคม

ลบล้างพวกพวงผลพวงของรัฐประหาร
เอาคนเข็นฆ่าประชาชนมาลงโทษ
ปฏิรูประบบราชการกระจายอำนาจ

จะเป็นการเปิดประตูจินตนาการและความเป็นไปได้ใหม่

เพื่อประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
เวลาพรรคก้าวไกลเสนอนโยบายใด ๆ
เขาก็จะบอกว่านี่คือพักสุดโต่ง

ณเวลานี้ยังไม่ใช่เวลาอันเหมาะสม

แล้วก็บอกว่าถ้าวันหนึ่งขึ้นมามีอำนาจ
เดี๋ยวชนชั้นนำจารีประเพณีไม่พอใจ
ก็จะเอาออกจากอำนาจอีก
ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมพูดมานี้
คือการใช้วิธีคิดกรอบคิดแบบเอาอดีต
มากักขังอนาคตขอให้พี่น้องประชาชน
มทีนี้ทางด้านของพรรคเพื่อไทยค่ะ

เขาบอกว่าคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคน

ก็นำโดยเขาบอกว่าคุณอุ้งอิ๊งนะคะ
คุณเศรษฐาก็เป็นแคนดิเดตทั้งคู่นะคะมีคนไปฟัง
ปราศัยงานนี้เนี่ยสองหมื่นคนเลยเนื้อหาเน้นเรื่องเอกสารสิทธิ์ที่ทำกินออกโฉนดที่ดินห้าสิบล้านไร่ให้ทั่วประเทศผลักดันราคาพืชผลเพิ่มขึ้นสามเท่าในสี่ปีแล้วก็เก้าปีที่ผ่านมา
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาไม่เคยไปเจรจาการค้ากับประเทศไหน
และการหาทางปลดหนี้ให้กับคนสุโขทัย
โขทัยเป็นเมืองประวัติศาสตร์เคยเป็นราชธานี เคยมีหลักศิลาจารึกพ่อขุนราม เนื้อความตอนต้นเขียนว่า พ่อกูชื่อขุนศรีแม่กูชื่อนางเสืองพี่กูชื่อบานเมือง ถ้าหากในยุคปัจจุบัน เกิดว่าให้คนสุโขทัยสลักลงในหลักศิลาจารึกแล้วฝังดินไว้ปีนี้
อ่าพักนี้ก็เหมือนกันค่ะตามมาดูกันหน่อยค่ะ
เป็นการจัดการเวทีประสัยนะคะของพักพลังประชารัฐค่ะ
ที่ลานตลาดเซฟวันอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ก็บอกว่ามีคนมาฟังกันเยอะเลยเหมือนกันนะคะพลเอกประวิ
นำทีมขึ้นประสัยเองค่ะพูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาความยากจนในพื้นที่อีสาน
เรื่องของการสร้างงานสร้างอุตสาหกรรม สร้างรถไฟเชื่อม สิบสาม จังหวัด
ภายใต้ชื่ออีสานประชารัฐค่ะ
พี่น้องเอ้ย
คือผมพูดไม่เก่งนะครับแต่ทำงานประสานประโยชน์ให้กับทุกฝ่ายได้
และนำพาคนเก่งมาร่วมมือกันก้าวข้ามการขัดแย้ง
เพื่อสร้างความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองให้กับประเทศชาติและประชาชน
ผม และพรรคพลังประชารัฐและสมาชิกพรรคพลังประชารัฐทุกคนนั้น
ต้องการที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งและนำความยากจนของเรานั้น
ได้ก้าวข้ามความยากจนไปด้วยกัน